เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเราได้รู้กันไปแล้วว่าน้องเป็นใคร
ต้อนรับน้องๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่แชมป์ก็คือน้องบอส
ก็มีบัคโทนี่ ค่ะคุณซีเกมที่ดิฉันอยากเล่นมากเลยนะคะ ครับผม

ก็แข่งกีฬาซีเกมตอนนี้แล้วก็ คุณทิมมี่อ๋อค่ะ แล้วก็ อะกล้องซูมน้องบอสหน่อย

เป็นไงบ้างคะความรู้สึกตอนนี้ที่หลังจากที่แบบโอ้โหได้เป็นแชมป์เลย
ค่ะ อืมก็เหนือความคาดหมายครับ คือผมก็ไม่ได้คิดว่าแบบจะมาถึงตรงจุดนี้ได้
คิดว่าแบบเดี๋ยวมาสักสองสาม อี พี ก็เด้ง
โอ้โหไม่แต่ว่านี่นี่เชียร์ตลอดเลยนะคะ
เดี๋ยวจะบอกว่าของบอสเนี่ยคือมาแบบสบาย
เฟสเฮ้ยบอสมันพลิกโผล่ไปไหมตั้งแต่ตอนแรกเราไม่คิดเลยเหรอว่าเราจะได้อะ
ไม่คิดเลยครับ ใช่ผมแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อน อืม

ใกล้ แล้วตอนแรกที่ตอนแรกที่แบบผมรู้ว่าผมติดเนี่ย ผมก็ยังไม่มา
ก็คิดว่าแบบก็เพื่อนไม่ติด
แต่ว่าเพื่อนบอกว่าเนี่ยติดเราไปให้หน่อย
เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะทำตรงนี้แล้วเขาอยากให้มาทำให้เต็มที่ครับ
อันนี้จากทีมเก้านะคะ
แล้วเดี๋ยวนะคุณผู้ชมบรรยากาศวันนั้นเนี่ยคือทุกคนแบบว่ากรี๊ดกันคอแตกมาก
เพราะว่าทุกคนคือที่ยืนอยู่เนี่ยหล่อสี่คนมีแฟนคลับกันหมดเลย
แล้วก็แฟนคลับก็กรี๊ดเวลาใครออกมาคนนั้นก็กรี๊ดคนนี้ก็กรี๊ดนะคะ
เอาจริงทั้งสี่คนตอนนั้นคิดว่าใครจะได้

มีความหวังว่า เอ้ยอาจจะได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ ทีมอาร์ตบีน่า แต่ผมเห็นว่าทุกคนก็ทำได้ดีครับ ทีมมี่จากทีมไหนนะคะ ทีมอาร์ตบีน่า

มือนกันครับ แต่ ว่า ก็ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ค่ะ อ๋อ

นะคะดิฉันโอ้โหลูกหลานมากเลยนะคะเปลี่ยนลุคนี่หลาย ครับผม
คนแซวว่าเป็นคุณเต้ไปแล้วตอนนี้ อ๋อเป็นบอส คุณเต้กันตนา
นิดนึงครับนิดนึง เหมือนไหมคะ ของาน
ครับ อยากได้แบบไหนล่ะ
กาศเนี่ยที่จะเมาส์คือวันที่ประกาศผลตอนที่ยังไม่รู้หรอกว่าใครจะได้เนี่ยแล้วพอ
กาศมาปุ๊บว่าเป็นบอสบอส
ก็อยากกลับครับคิดถึงบ้านแต่พอแบบได้ยินว่าเป็นพี่บอสเป็น
คือไม่ว่าจะเป็นใครผมก็ดีใจหมดครับแต่พอยิ่งเป็นทีมเราด้วย
มันก็เลยยิ่งแบบโอ้โหดีใจมากเลยที่แบบเป็นพี่วอสคนนี้ที่ได้ครับ
แล้วตอนนั้นเราไม่หวังเหรอว่าเป็นเราเป็นเราแหละ
ก็หวังครับก็หวังผมก็คิดว่าแบบเออโอ้โหถ้าเราได้มันจะดีมากเลย
นี่ก็เป็นนักร้องมาอยู่แล้วไม่ใช่คะ ใช่ครับแต่ว่าก็
ไม่ได้แบบดังหรืออะไรขนาดนั้น ครับ อืมค่ะ

ตื่นหรือยัง เป็นแนวแบบว่า

ที่มีการโชว์คนอื่นเขาก็เดินเดิน
ทำไมบอสต้องมีแบบลิสต์กีตรงกีต้าอะไรอย่างนี้

แต่ก็พี่ก้าวเขาก็อยากให้เราโชว์ความเป็นเราครับ
ซึ่งผมก็มองตัวเองว่าไม่ใช่โมเดลเนาะ ก็แบบ ค่ะ

ผมก็อยากที่จะ เป็นตัวของ ตัวเองให้เขาเห็นคือ เป็นตัวของตัว เองเป็นนัก ดนตรี

แล้วนะสไตล์เราเลยนะ แถวบ้าน บักบัก

เห็นบอกว่าเมาส์ว่าประกวดเสร็จแล้วจะได้กลับต่างจังหวัดสักที

อุบลกับสุรินทร์ดิฉันควบอยู่ตรงกลางเลย เหรอคะ

ผมก็อยากกลับบ้านคิดถึงบ้านแล้ว

แล้วงานในวงการล่ะงานในวงการคนนี้
อยากอยู่ครับผมชอบอยู่แล้วก็อยากทำต่อ
คืออยากกลับไปเจอเพื่อนไปเจอพ่อแม่ก่อน

ซีเกมก่อนก็ได้ครับผมก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับ
แฟนๆทุกคนเลยนะครับที่ติดตามรายการมาตั้งแต่แรกนะครับ
ก็ติดตามกันผลงานต่อกันด้วยนะครับผม
ทิมมี่ทิมมี่ ครับผมก็ ขอบคุณมากครับผมที่ติดตามมาโดยตลอดแล้วก็ อยากจะให้ติดตามต่อไปเรื่อยๆครับผม
ว่าพวกเราจะมีอะไรต่อไปครับ ค่ะอะ
บอสกับโทนี่ฝากผลงานให้ติดตามกันหน่อยค่ะ
ค่ะ ครับคุณเต้ก่อนครับ

ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
แล้วก็ฝากติดตามต่อไปเรื่อยนะครับผม

ผมก็ไม่มี passion ในการที่จะมาถึงตรงจุดนี้ได้

รับรองผมจะมีผลงานดีๆออกมาให้ดูแน่นอน

ค่ะขอให้โด่งให้ดังเป็นพลุแตกเลยนะจ๊ะ